มีเรื่องที่น่าเศร้าเกิดขึ้นกับหญิงวัยสามสิบเก้าปีคนหนึ่ง
เธอได้เสียชีวิตลงขณะกำลังเดินเรียบทางรถไฟ
แล้วก็กระเด็นมาโดนบ้านของคนแถวนั้น

โดยก่อนหน้านี้เธอเพิ่งเดินทางไปบ้านของเพื่อนของสามี
เพื่อจะบอกข่าวว่าสามีกำลังจะพ้นโทษออกจากเรือนจำในวันนี้
แล้วจะไปรับด้วยกัน ติดตามจากรายงานครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันปั๊มหัวใจนางสาวสุกริตตาประทีพงศ์
อายุสามสิบเก้าปีหลังถูกรถไฟเฉียวบาดเจ็บ
ศีรษะแตกเป็นแผลชะกันนอนอยู่บริเวณทางรถไฟชุมชน
เลียบทางรถไฟตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้ขี่รถจักรยานยนต์
จากบ้านแถววัดมนตบไปจอดในชุมชนใกล้ทางรถไฟ
แล้วเดินข้ามทางรถไฟไปยังบ้านเพื่อนของสามี
ในชุมชนเรียบทางรถไฟตลิ่งชัน
คือนายเปรมศักดิ์โชสกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปีเสร็จเรียบร้อย
ก็เดินออกมาจากบ้านของนายเปรมศักดิ์
แล้วเดินข้ามทางรถไฟเพื่อจะกลับไปยังฝั่งตรงข้าม
ไม่กี่วินาทีรถไฟแล่นมาด้วยความเร็ว

ผู้ตายเดินอยู่ริมทางรถไฟ
เมื่อรถไฟแล่นผ่านจึงเกิดแรงดึงดูด
ร่างของผู้ตายถูกดูดไปกระแทกกับรถไฟ
แล้วเวียงไปกระแทกกับบ้านของชาวบ้านที่อยู่ริมทางรถไฟ
ศีรษะแตกเป็นแผลชะกันเสียชีวิต
ด้านนางแสวงปานทองอายุหกสิบสี่ปีเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุได้เดินสวนกับผู้ตายขณะข้ามทางรถไฟ
เมื่อข้ามเสร็จเธอรีบวิ่งเข้าบ้าน
แต่ผู้ตายได้เดินเรียบทางรถไฟไป
เพื่อจะไปเอารถจักรยานยนต์ที่จอดไว้
เมื่อคืนนี้ผู้ตายยังบอกกับเธอ
หลังนัดแนะกับลูกชายที่เป็นเพื่อนกับสามีผู้ตายว่า
วันนี้จะไปรับสามีผู้ตายที่จะพ้นโทษ
หลังถูกจำคุก สี่สิบห้า วันที่เรือนจำกลางคลองเปรม
ผู้ตายดีใจมากที่จะได้พบกับสามีในวันนี้
แต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุสลดขึ้นก่อน
รู้จักกับลูกชายแต่แม่ไม่รู้จักว่าเขามาจากไหน
ก็คือคุยกับคนคนดีใจอะ
คนดีใจสามีจะออกจากคุกแบบนี้ดีใจ
แต่มันก็ไม่คิดว่ามันจะเอารถไฟจะเอาไปได้
เพราะมันพ้นแล้วอะโดยมากจะดูดนะ
ชนมันจะไม่มีชนหรอกเพราะว่ารถไฟมาเราจะไม่ชน
ก็คือตัวเองกระโจนมาตรงนี้คิดว่าพ้นแล้ว
ก็หยุดอย่างเงี้ยอย่างแม่กระโจนมาแม่วิ่งเข้าซอยเลย
อย่างเขาก็ไม่อย่างเขาถ้าอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่เป็นไร
แต่เขาเดินเดินแล้วก็มังเดินที่ที่ย่าลากไปนั่นน่ะคือ
คือกระแทกไงกระแทกไปกระแทกไปอย่างเงี้ยไปถึงมันก็น็อกแล้ว
นายเปรมศักดิ์โชสกุลเพื่อนของสามีผู้ตาย
เล่านาทีขณะปั๊มหัวใจให้ฟังว่า
หลังผู้ตายเดินออกมาได้ประมาณยี่สิบนาที
ก็มีชาวบ้านตะโกนเรียกว่ามีคนนอนเป็นลม
จึงรีบวิ่งออกมาดูกลับพบว่าผู้ตายนอนนิ่ง
ตัดสินใจปั๊มหัวใจทันที
หวังจะให้เพื่อนรอดชีวิต
คิดอะไรไม่ออกพี่ก็หายใจอะไรอย่างนี้

หัวปั๊มอยู่อย่างนั้นจนคนเขามาช่วยมาอะไรอย่างนี้
ผมก็บอกพี่ช่วยหน่อยผมก็ตะโกนไง
เรื่องวันนี้เขาจะไปรับแฟนเขาด้วย
แฟนเขาเพิ่งจะออกจากอะไร
เขามาชวนเราไปด้วยเป็นไปเป็นเพื่อนใช่ผมเป็นแฟน

ก็ปั๊มอยู่อย่างนั้นยายเขาหายใจผมก็ตบหน้าเขายายเขาฟื้น
เขาตาแข็ง ตอนนั้นตอบสนองไหม ไม่ ก็เลยพอรถมาอะไรมาก็เลย ส่งโรงพยาบาล
ขณะเดียวกันชาวบ้านชุมชน
หลายปีที่ผ่านมามีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากการถูกรถไฟเฉียวชนหลายราย
ล่าสุดปีนี้ย่านทางรถไฟตลิ่งชันเสียชีวิตแล้วสองราย
วอนเจ้าหน้าที่นำป้ายมาติดเตือนให้ระวังรถไฟในบริเวณจุดเสี่ยงเพื่อความปลอดภัย
ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน